ยังมีอีกข้าวหนึ่งที่จะพาไปทาน
เป็นข้าวที่เปิดตัวยิ่งใหญ่มากข้าวแตนแตนแตนแตนแตนแตนแตนแตน ข้าวแตนเอ้าข้าวแตนที่จังหวัดพะเยาเขาบอกว่าเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับเป็นสูตรดั้งเดิมสูตรโบราณเฮ้ยได้รับการยังไงบ้าง ข้าวแตน ค่ะ
ขนานนามว่านี่คือสุดยอดข้าวแตนแห่งจังหวัดพะเยา ตันตันตันตันตันตันตันตันขอบคุณมากครับน้องใบตองนี่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปลิ้มลองกันนี่คือข้าวเปิ๊บแบบเอ้ยไม่ใช่ข้าวแตนปะ โถจะไปกินค่ะ หิว จะไป
ข้าวเปิ๊บเหรอข้าวแตนข้าวแตนหลุมฮะสงสัยใช่ไหมทำไมมันมีหลุม ก็นี่ไง ยังไงคะ
มันเอาไว้เทน้ำที่เป็นน้ำหวาน

นี่ครับข้าวแตนหลุมหรือว่าขนมข้าวแตนนางเล็ด
ที่ร้านแห่งนี้นะครับขายอยู่ในตลาดสดแม่ทองคำ
หรือที่คนแถวนี้เขารู้จักกันดีในชื่อกาดแม่ตำ
ตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ ค่ะ
ร้านนี้นะเขาบอกว่าอร่อยเด็ดจนโด่งดังไปทั่วตลาด
มีทั้งข้าวแตนราดน้ำแตงโมแล้วก็ข้าวแตนรสเด็ดของเขา
ที่ราดด้วยน้ำเชื่อมสดแต่ละรสชาติเนี่ยโอ้โห
กรอบหอมหวานอร่อยที่สำคัญเป็นสูตรโบราณนะครับ
เขาบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะของร้านที่มีร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้น
ไปถามกันหน่อยละกันก็คือคุณคณิสรสุดใจล่า
เล่าถึงการทำข้าวแตนหลุมหรือว่าข้าวแตนนางเล็ด
สูตรโบราณของเธอว่าสูตรเนี่ยนะเขามีขั้นตอนหลายอย่าง
อย่างแรกก็คือการหาข้าวเหนียวที่มีคุณภาพ
นำไปแช่น้ำแตงโมและน้ำข้าวก่ำ
จากนั้นนำไปนึ่งนึ่งเสร็จนำมาปั้นให้เป็นรูปวงกลม

มีหลุมแบบนี้คุณเอาไว้หยอดน้ำเชื่อมราดลงไป

ไปตากแดดให้มันแห้งก่อนถูกต้องแล้วถึงจะเอามาทอดจนมามีหน้าตาแบบนี้

ใช่ครับนี่พอเขามาทอดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เสร็จป๊าบทอดจนเหลืองกรอบแล้วก็ราดด้วยน้ำเชื่อมบริเวณหน้า

คือถ้าลาดเต็มหลุมกินเข้าไปเดี๋ยวมันจะเบาหวานขึ้น
จะหวานเกินไปอันนี้หวานแบบพอดีพอดี
ขายไม่แพง สี่ ชิ้น ยี่สิบ บาท
เวลาเขาจะบรรจุเขาจะบรรจุใส่ถุงพลาสติกเป็นสี่ชิ้นก็คือเป็นถุงหนึ่ง
คือถุงถุงหนึ่งห่อห่อหนึ่งขายได้นะครับ
โอ้โหบอกเลยว่าเป็นร้อยห่อร้อยกล่องแบบนี้

เป็นร้อย ร้อยห่อร้อยแพ็คอะ

แม่ทองคำหรือว่ากาดแม่ตำตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัด

คือเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะปกติแล้วเนี่ยทานข้าวแตน
หรือว่าที่เราเคยเห็นตามท้องตลาดก็จะเป็นแบนกลม
แต่คราวนี้เป็นข้าวแตนหลุม
ก็คือทำให้เป็นรูปแบบหลุมถ้วยลงไป
เพื่อที่จะได้ราดน้ำเชื่อมเข้าไปด้านใน

เก๋ ข้าวแตนของผมเปิดตัวยิ่งใหญ่ไปแล้ว
บางคนบอกคุณชนะแหมข้าวแตนบางทีมันไม่ได้เปิดตัวยิ่งใหญ่อย่างนี้

ไปแล้วไปแล้วสมองคุณไปหมดแล้ว

โอ้โหสงสัยจะหิวมาก